เสียเกิดขึ้น แม่ชีสันสนีผู้ก่อตั้งอะไรนะเสถียรธรรม ค่ะ
เสถียรธรรมสถาน สถานครับ
ย่านวัชรพล ท่านจาก ไปนะฮะท่านจากไปแล้วด้วยโรคมะเร็งฮะ อ่า ใช่
เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารเราจะทราบข่าวนี้แล้ว
แต่เมื่อวานนี้เป็นการจากไปอย่างสงบครับ อืม
ทางเสถียรธรรมออกแถลงการเองเป็นแถลงการฉบับที่สองนะฮะ
แถลงการพร้อมกันเป็นแถลงการฉบับที่สองออกมานะครับ
คืออธิบายอย่างนี้อธิบายเรื่องของแม่ชีสันสนีเสถียรสุด
ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานคืนสู่ธรรมชาติ แปลว่าอะไรธรรมชาติ
ธรรมชาติคือสิ่งที่เรามาแล้วก็สิ่งที่เราไปนั่นคือธรรมชาติฮะ
ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานได้คืนสู่ธรรมชาติเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที
สิริอายุหกสิบแปดปีแม่ชีสันสนีเนี่ยท่านเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร
เข้ารับการรักษาตั้งแต่ปี หกสิบ เราจะทราบข่าวนี้มาพอสมควร
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีอาการดีขึ้นในช่วงแรกๆแต่จากนั้นก็ตรวจพบมะเร็งอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อช่วงกลางปีก่อนฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะแพทย์เนี่ยพยายามรักษาอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
แต่เมื่อสามธันวาคมอาการไม่ดีและเจอมะเร็งลุกลาม
ผู้ดูแลแม่ชีก็เลยขอให้นำแม่ชีเนี่ยกลับมาพักอยู่ที่เสถียรธรรมสถาน

เป็นเพราะแม่ชีท่านตั้งปณิธานไว้ ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่า
ว่าวินาทีสุดท้ายก่อนที่ท่านจากไป
ก่อนก่อนที่ท่านจะอาการตอนที่ท่านอาการดีๆอยู่นะ
ก่อนที่ท่านจะจากไปเนี่ยขอให้กลับมาที่เสถียรธรรมสถาน

ท่านบอกว่าจะกลับมาใช้วิธีธรรมชาติบำบัด

แต่ว่าเมื่อช่วงวันที่สามธันวาอาการไม่ดี

แม่ชีคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบครับ
คณะลูกศิษย์ที่ทราบข่าวก็ทยอยมาที่
เสถียรธรรมสถานมีคุณช่อปากกาจำได้ไหม
พี่ชอบปากกา วิริยานนท์
เป็นพิธีกรคนดังท่านก็มาที่เสถียรธรรมด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องพิธีศพน่าจะมีความชัดเจนในวันนี้
วันนี้เวลาประมาณสักสิบนาฬิกาเนี่ย
จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครับ
ชีวิตของแม่ชีสันสนีสุดมากนะฮะ

สุดทางโลกแปลว่าอะไรท่านชื่อเดิมตุ๊กตา
ตุ๊กตาเป็นชาวบางประหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เป็นนางแบบเป็นนางงามเป็นรองมิสออดัส
อยู่ในแวดวงสุขภาพแวดวงนางงามมาอย่างยาวนาน
นั่นคือทางโลกส่วนทางธรรมท่านละทางโลก

จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยท่านก่อตั้งเสถียรธรรมสถานขึ้นมา
ย่านวัชรพลอยู่ไหนรามอินทาย่านวัชรพลรามอินทา
จากนั้นมาสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เสถียรธรรมสถานเนี่ย
ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายกลายเป็นอีกพิกัดหนึ่ง
เป็นสถานที่ที่โด่งดังมากนะครับในเรื่องของการมาปฏิบัติธรรม
แม่ชีศาสนีก็จากไปแล้วนะครับด้วยวัยหกสิบแปดปีครับ